สวัสดีครับมาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบ เมษายน สอ
วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจจากนักวิทยาศาสตร์ ศูนย์วิจัยทางการแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดของละตินอเมริกา

ใครที่ไม่เคยเห็นหน้าตาของเจ้าไวรัสร้ายโควิด สิบเก้า แบบตัวเป็น
นี่คือโอกาสของท่านแล้วนะครับ ที่จะได้รู้จักมัน
ซึ่งภาพแรกเราจะเห็นกลุ่มของจุดดำๆที่เป็นอนุภาคของไวรัสแห่งต้นตอกำเนิดโรค
อนุภาคดังกล่าวกำลังพยายามที่จะแพร่กระจายเชื้อและเข้าสู่ไซโทพลาซึม
ส่วนภาพที่สามจะเห็นได้ว่าอนุภาคของไวรัสได้แทรกซึมเข้าไปอยู่ภายในเซลล์เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยทีมวิจัยศูนย์สถาบันวิจัยแห่งบราซิล อธิบายว่าภาพของเซลล์ที่เห็นนั้นไม่ใช่ของมนุษย์
เป็นการทดลองโดยใช้เซลล์ของลิงเขียวแอฟริกัน ซึ่งเป็นสัตว์สปีชีส์เดียวกับมนุษย์
สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังทำอยู่ในขณะนี้คือ
การหาทางพัฒนาวัคซีนเพื่อนำมารักษาผู้ป่วยที่ในเวลานี้นะครับ
มีคนติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ไปแล้วถึง หนึ่งล้านห้าแสน คน และมีอัตราการเสียชีวิตราว เก้าหมื่น ศพ
แม้ปัจจุบันยังไม่มีวัคซีน แต่นักวิจัยจำเป็นที่จะต้องได้รับข้อมูลเกี่ยวกับไวรัสร้ายนี้ให้ได้มากที่สุด
เท่าที่จะทำได้เพื่อที่จะหาต้นตอของโรคสำหรับการผลิตวัคซีนต่อไป
ปัจจุบันการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นี้สร้างความเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าให้กับคนทั่วโลกนะครับ
ยักษ์ใหญ่ธุรกิจขายสินค้าออนไลน์ โดยเขาได้ถ่ายคลิปวิดีโอปรากฏตัวภายใต้หน้ากากอนามัย
และเข้าวัดอุณหภูมิร่างกาย ก่อนเดินเข้าไปภายในโกดังสินค้าและซุปเปอร์มาร์เก็ต
ขายสินค้าเกษตรปลอดสารพิษของบริษัท Amazon
ก่อนที่จะกล่าวทักทายและขอบคุณบรรดาพนักงานพร้อมกับชี้แจงสาเหตุที่ไม่สามารถจับมือกับพนักงานเหล่านั้นได้
ซึ่งการปรากฏตัวชนิดสุดเซอร์ไพรส์นี้นะครับ เกิดขึ้นหลังจาก Amazon กำลังเผชิญหน้ากับปัญหาพนักงานนัดหยุดงานประท้วง
เพื่อเรียกร้องให้บริษัทขายสินค้าออนไลน์ยักษ์ใหญ่แห่งนี้ ให้ความสำคัญกับเรื่องปกป้องสุขภาพของพนักงาน มากกว่าที่เป็นอยู่
หลังพบว่ามีพนักงานเริ่มทยอยป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า
อีกทั้งมีพนักงานคนหนึ่งลุกขึ้นเขียนจดหมายประท้วงบริษัทในเรื่องดังกล่าว
แต่สุดท้ายพนักงานรายนี้กลับถูกไล่ออก
จนทำให้เพื่อนร่วมงานเสี่ยงต่อการติดโรคโควิด สิบเก้า ก็ตาม
ทั้งนี้การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกากำลังทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่หลายแห่งประสบปัญหาพนักงานนัดหยุดงานประท้วง
เพื่อต่อต้านการที่บริษัทยังคงให้พนักงานต้องทำงานในช่วงการแพร่ระบาด
รวมถึงเรียกร้องให้มีการเพิ่มมาตรการป้องกันสุขภาพของพนักงานให้มากขึ้นด้วย
ขณะที่ญี่ปุ่นนะครับเริ่มเกิดวิกฤตเศรษฐกิจช่วงไวรัสระบาดแล้วนะคร
มีถึง สิบเก้า บริษัทที่ถูกยื่นฟ้องบังคับการล้มละลาย และมีการพิทักษ์ทรัพย์ลูกหนี้มากกว่า สิบ ล้านเยน
อีก ยี่สิบสาม บริษัทต้องปิดกิจการชั่วคราว และเริ่มต้นกระบวนการกฎหมายล้มละลาย
ในส่วนภาคการท่องเที่ยวมี สิบแปด บริษัทได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการยกเลิกทัวร์ของนักท่องเที่ยวทั่วโลก
และอีก สิบสาม บริษัทในกลุ่มร้านอาหารได้รับผลกระทบยอดขายร่วงลงอย่างหนักจากการที่ประชาชนงดเว้นออกจากบ้าน

ภายหลังจากมีการยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์ ล่าสุดบรรดาชาวเมืองอู่ฮั่นได้ทยอยไปเข้าคิว
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาให้กับญาติและคนที่เป็นที่รักซึ่งได้เสียชีวิตไปในช่วง เจ็ดสิบห้า วันของการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า แล้วนะครับ
โดยที่ฌาปนสถานวันนี้คลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่ต่างพากันร่ำไห้เพื่อเข้าคิวรอร่วมพิธีฌาปนกิจศพให้กับผู้ที่เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า ในเมืองอู่ฮั่นที่มีตัวเลขสูงถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ศพ
ทำให้แต่ละ ครอบครัว อาจ จะต้องรอนาน ห้าถึงหก ชั่วโมง เพื่อรอนำอัฐิกลับไปไว้ที่บ้านนะครับ 大家都是 那
หากไม่ได้มีการจองคิวเอาไว้ล่วงหน้า
สถานการณ์ในไทยวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น ห้าสิบ ราย
ติดเชื้อสะสม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ราย

เสียชีวิตสะสมรวม สามสิบสาม ศพ
ปิดท้ายวันนี้เราไปชมภาพภูเขาหิมาลัยที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจากระยะไกลเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี
อันเป็นผลสืบเนื่องมาจากมาตรการล็อกดาวน์ในประเทศอินเดีย เพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
จนทำให้มลพิษในอากาศลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
โดยภาพนี้ถูกถ่ายจากหน้าต่างบ้านของชาวอินเดียคนหนึ่งในเมืองชรันทระ รัฐปัจจาม ก่อนที่จะถูกโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
จนทำให้เกิดการแชร์จนกลายเป็นไวรัลบนดินแดนภารตะนะครับ
ทั้งนี้มีรายงานว่าหลังจากล็อกดาวน์ทำให้มีการปิดโรงงานอุตสาหกรรม